สาวคนนี้ดิวอริสรานางร้ายหน้าสวย
สัญญาใต้คอมเมนต์เลยว่าหนูจะเป็นเด็กดีนะคะ
ก็สัญญาต่อพี่ไผ่วันพ้อยไปนั่นแหละไปทงไปเที่ยวกันนะคะ
เป็นทริปเขาดาวน์ที่ประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมานะคะ
โดยสาวดิวเผยว่าแฮปปี้มากค่ะเพราะเป็นทริปที่ได้ไปลั่นลากันสองต่อสอง
แถมยังทำให้เธอรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากขึ้นนะคะ
จึงเป็นสัญญาจึงสัญญาแบบนั้นออกไปค่ะ
บอกว่าตั้งใจจะซ่าให้น้อยลงโดยเฉพาะเรื่องปาร์ตี้ค่ะ
ส่งสัญญาณดีมาแบบนี้นะคะ
เรื่องแต่งสาวดิวยืนยันว่ายังไม่พร้อมนะคะ
ยังไม่พร้อมเป็นแม่บ้านตามที่ฝ่ายชายตั้งใจเอาไว้
และมั่นใจค่ะคุณไอ้ฟ้าลงฟ้าแลบฟ้าผ่าแต่งกันแบบนั้นไม่มีแน่นอนค่ะ
จะพยายามไม่ไม่ไม่ซ่า ใช่
ก็ไม่อยากก็ไม่คือเราแค่มีความคิดว่าไม่อยากแบบว่ารอให้ตัวเองแบบสามสิบแล้วไปเที่ยวอะไรอย่าง
ก็อยากจะแบบว่าเต็มที่ก่อนแล้วก็โอเคใช้ชีวิตตามวัย
แล้วตอนนี้ก็แบบใกล้เลขสามขึ้นทุกทีก็จะกดดันตัวเอง
อันนั้นก็โหดไปก็ตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ก็เลยแบบว่าจากจากแทนที่ปกติ

พี่ไผ่เขาเชื่อไหมคะ เชื่อไหม เชื่อว่าเราจะทำได้ไหม เขาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ก็

ทราบจากข่าวหลายคนทราบจากข่าวนะคะว่าคู่นี้เนี่ย
เขาเดี๋ยวงอนกันนะเดี๋ยวมีข่าวว่าเลิกกัน